ดูเรื่องแรกต่อเนื่องจากที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้ก่อน
จำได้ไหมคะที่มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยเอ่อ

ไฟไหม้วอดทั้งหลังไม่เหลืออะไรเลย

แต่ เหรียญอาจารย์แป๊ะ

พระคร่งพระเครื่องเลี้ยนเรินที่เขาเช่าบูชามาเนี่ย

ชาวบ้านมาบอกเขาว่าได้ยินเสียงเด็ก ได้ยินเสียงผู้หญิงส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากในบ้านทั้งทั้งที่บ้านของเขานั้นไม่มีคนอยู่ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ชาวบ้านบอกแท้จริงแล้วเป็นอะไรกันแน่แต่ส่วนตัวเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยศรัทธาในบุญบารมีของหลวงพี่แป๊ะเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนคร
ปฐมมาก แล้วเหรียญบูชาต่างๆของหลวงพี่แป๊ะเนี่ยก็ไม่ไหม้ไฟด้วย หลังเกิดเรื่องมีแม่

ลากมาให้เอามาให้เลยนะสองใบ

ห้าไง เออ นี่นี่นี่
แม่ค้าเอามาให้เองเลยนะคะเนี่ย

หนึ่ง ห้า หนึ่ง โอ้ หนึ่ง ห้า กับ ห้า หนึ่ง กลับให้ด้วย

ความคิดตอนนั้นที่เรา มาเจอแบบนี้ครับเป็นยังไงครับผม ฮะคนลุกว่าใครครับอ่า
ตอนนั้นคนลุกแล้วก็ยกมือโมนาสาธุว่าเออสาธุ
นะหลวงพ่อยังช่วยไว้ได้บ้างนะแต่ไอ้สิ่งที่มันเสียไปแล้วมันก็หมด อ่า
ก็เหลือจากชีวิตไว้ก็ยังดีมีผู้หญิงร้องให้ช่วยกับเด็กฮะ
ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคือใคร แต่บ้านล็อกหมด
แต่เขาก็มาช่วยกันงัดออกนะช่วงนั้น
เราได้ยินแบบนี้แล้วเราความคิดเราเป็นยังไงครับ
ว่า คิดว่า สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในที่เนี้ย
คงจะร้องให้ชาวบ้านให้มาช่วยดับไฟให้ถี่นะครับแต่มันดับไม่ทัน
เห็นบอกว่าเลขมีเลขมีเลขที่พระไหมครับผม
ที่พระที่ใหม่ๆครับผมเหรียญพระ
เขาก็หาไม่เจอแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีเลข
แปดแปดห้ากับ สองห้าแปดนะครับสองชุดนะครับ
แล้วก็บ้านเล็กที่บ้านหลังนี้นะครับ
เก้าสิบทับสิบห้าหมู่สองนะครับ
ทุกท่านได้ยินกันใช่ไหมคะ คุณลุงเขาบอกมาจัดเต็มมากอะ
อืมทีนี้คนที่ลงไปคือคุณกิติศักดิ์นะ
เรื่องอะไรแบบนี้ต้องให้คุณกิติศักดิ์ไปแหละ ค่ะ
หลวงพี่แป๊ะก็มาเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปว่า
ก็มาให้กำลังใจเอาเงินช่วยเหลือมามอบให้กับครอบครัวนายชายศด้วย
ไปดูแล้วปรากฏว่าเหรียญไม่ไหม้ไฟจริงค่ะ
ก็เลยมีการบริกรรมคาถาปลุกเสกให้กับนายชายศ
เพราะถือว่าพระที่ถูกไฟไหม้เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ถ้าจะบูชาก็ต้องปลุกเสกใหม่
ที่ผ่านมาก็เคยมีลูกศิษย์ประสบอุบัติเหตุแต่ว่าไม่เป็นอะไร
เพราะบูชาเหรียญหรือว่าพระเครื่องของท่านนะคะ
ซึ่งก็เลยทำให้บรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์ที่คึกคักอยู่แล้ว
ก็เลยยิ่งมีประชาชนเดินทางมาขอพรขอโชคลาภกับหลวงพี่แป๊ะตลอดเลย
ไปสอบถามนายชะลัดวิวัฒน์ภัยบูลเจ้าตัวบอกว่า
มาจากกรุงเทพเลยนะมาช่วงกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือนนี่แหละ
มาสิ้นเดือน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจมาขอโชคขอลาบ
วันนี้มาเช่าเหรียญหลวงพี่แป๊ะรุ่นพญาพระเต่าเงินพระเต่าทอง
ขออภัยพระยาพระเต่าพระเงินพระทองนะคะ
ทราบข่าวมาว่ารุ่นนี้แหละคือรุ่นที่ถูกไฟไหม้แล้วไม่เป็นอะไร ก็หวังที่จะได้รับความคุ้มครองจากอิทธิฤทธิบารมี
ของหลวงพี่แป๊กกับเขาบ้าง มีข่าวลืออีกด้วยว่า รูปหล่อเสือเพชรกลับมีการตอกเลขกำกับอยู่ เลขที่ตอกไว้คือเลข เลข เลขนี้ ค่ะแน่นๆ ใหญ่ๆ แคปไว้ตามใจชอบนะคะ อืม เลขนี้ครับนี่
หลายคนเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่จากทุกแผงในอำเภอนครชัยศรีกันแล้ว